มีภาพเด็ดให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้วฮะ
ก็คือภาพของพรามปอกับพรามโรเบิร์ต
หรือว่าโยคีปอหรือโยคีโรเบิร์ต
เดี๋ยวให้ดูภาพล่าสุดของล่าสุดนะ
แล้วเดี๋ยวนักข่าวของเราจริงตอนนี้อยู่ทั้งที่วัดท่าไม้ด้วย
อยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมที่ราชบุรีด้วย
เดี๋ยวเอาวัดท่าไม้ก่อนสักนิดนึงละกันค่ะคุณ
ดูบรรยากาศที่วัดท่าไม้นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
คือนักข่าวของเราก็ไปสำรวจตรวจสอบดู
บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างเงียบเหงาเนี่ยค่ะ

แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นคนที่ผ่านไปผ่านมามาทำบุญ
จริงพยายามจะติดต่อกับหลวงพี่อุเทนนะ
จะถามหลายประเด็นรวมถึงเรื่องสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้ด้วย
แต่หลวงพี่อุเทนท่านไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่ของทางวัดบอกนะ
พูดถึงประเด็นนี้สติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่ท้ายรถเราเห็นกันเยอะเนี่ยแหละค่ะ
วัดเขาไม่ได้ขายนะเพราะว่ามีคนถามไงว่า
ต้องบริจาคเท่าไหร่ต้องทำบุญเท่าไหร่ถึงได้สติ๊กเกอร์นี้มา
วัดยืนยันว่าวัดไม่ได้ขายใครสนใจหยิบไปติดได้เลย
แล้วก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาทางวัดไม่ใช่อยู่ไปติดสติ๊กเกอร์ที่ท้ายรถเองนะ
คุณผู้ชมขอดูภาพสดในจอเล็กข้างล่างอีกนิดนึงขอดูบรรยากาศก่อนนี่
ไปแล้วฮะไปแล้วฮะคุณกฤษณะนะคุณกฤษณะนะครับคุณผู้ชมดูจอเล็กนี้หน่อย
ทนายกฤษณะเดินทางมาถึงที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้ว
เมื่อกี้อาจจะเห็นไปแล้วนะแวบหนึ่งเดินขึ้นไปเลย
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ต่อนักข่าวใดนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เราเจาะบรรยากาศสดให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ ใช่ค่ะ

ตีกลับไปที่คุณจะไปไหนวัดท่าไม้หรือธรรมสถานเลย

ไปที่สถานปฏิบัติธรรมวิโมกศิวาลัยที่สวนพึ่งราชบุรีนะคะคุณผู้ชม
ที่นี่แหละเป็นที่ที่โยคีปอลกับโยคีโรเบิร์ตอยู่
แล้วถามว่ามันมีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้าง
เมื่อเช้านี้เราเห็นภาพนี้แล้ว
อันนี้ให้คุณผู้ชมดูไปตอนต้นของรายการเห็นไหมคะ
ชุดสีกรักสีน้ำตาลเข้มทั้งสองคน

แต่ว่าเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูอีกภาพหนึ่งที่เราเพิ่งได้มาล่าสุดเลยค่ะ
คือภาพตอนฉันเพล ช่างภาพของเราได้ภาพนี้มาคุณ

นี่ชุดสีขาวสองคนค่ะ
ซึ่งต่างจากเดิมนะมีการเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเครื่องแบบ
ทีนี้ก็เลยถามคนในวัดว่าที่เปลี่ยนสีชุดมันมีความหมายว่ายังไงไหม
คือเขาบอกว่าชุดของสถานปฏิบัติธรรมมีสองสี
สีกรักสีน้ำตาลเข้มสีเปลือกมงคุดเนี่ยนะ
เขาจะใส่ตอนที่ทำกิจกรรมพวกเดินทุดงหรืออะไรที่มันเปื้อน
ส่วนชุดสีขาวเนี่ยก็จะใส่ตอนที่แบบทำกิจกรรมพวกสวดมนต์
ภาวนานั่งสมาธิมันจะไม่ได้เปื้อนก็ใส่ชุดขาว
เท่ากับว่าตอนนี้นะปัจจุบันนี้
กำลังจะสวดมนต์กำลังจะภาวนากำลังจะนั่งสมาธิ

ส่วนเดี๋ยวถ้าช่วงเย็นอาจจะเปลี่ยนเป็นชุดสีกรักนะ
ใช่เพราะว่าอะไรกำหนดเดิมที่บอกมาเนี่ย
คือสี่โมงเย็นจะเดินทุดงขึ้นเขากระโจมนะคะ
เออนะครับโอ้โหวันนี้บรรยากาศในคดีของคุณแตงโม
เรามีให้ติดตามกันทั้งสองสถานที่เลยนะ
นิติวิทยาศาสตร์ด้วยก็ต้องดูเรื่องของการผ่าชนะสูตร
แล้วก็ที่สำนักปฏิบัติธรรมที่ราชบุรีก็ต้องดูด้วยนะคะ